ตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยหลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นข่าวตำรวจฆ่าตัวตายนะคะ มีสถิติออกมาบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยตำรวจฆ่าตัวตายมากถึง สามสิบ นายเลยทีเดียวนะคะ เฉลี่ยแล้วแล้ว
เมื่อสองวันก่อนก็เป็นข่าวใหญ่อีกเหมือนกันเป็นระดับสารวัตรที่ยิงตัวตายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยบอกว่าเครียดแล้วก็เป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนัก
วันนี้วิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณเบนครับ คุณกอล์ฟครับ

ขอหยิบเรื่องนี้มาพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่า
มันเป็นเรื่องที่ ต้องตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเราจะร่วมกันแก้ปัญหานี้ยังไง
เพราะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะครับที่
ตำรวจต้องมาฆ่าตัวตายคนแล้วคนเล่า
ในรอบปีก็มีหลายๆเอ้าขอดูหัวข่าวที่เป็นข่าวใหญ่
ที่จะเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวใหญ่เกือบทุกฉบับเมื่อวานนี้
สารวัตรระเบิดขมับดับสยองคาห้องทำงานในสตช.
เป็นสารวัตรที่ จะบอกว่า ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ไม่ได้
แต่ตรงกันข้าม เพราะว่าอายุเพิ่งสามสิบ ได้เป็นนายพันแล้ว
ได้เลื่อนยศเป็น นายพันธุ์เป็นสารวัตรคนแรกของรุ่นโดยซ้ำไป
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องอื่น
ซึ่งจะต้องจะต้องดูกันต่อไปว่าเพราะอะไรกันแน่
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะหยิบยกมาพูดในฐานะ
คนทำสื่อมาสี่สิบกว่าปีนะครับ
แล้วในฐานะที่ช่วงหนึ่งสิบกว่าปี
ผมรับหน้าที่เป็นวิทยากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นกรมตำรวจอยู่
แล้วก็จะไปบรรยายเกี่ยวกับงานมวลชนสัมพันธ์อะไรพวกนี้
แล้วก็จะได้พูดคุยกับตำรวจ

ถ้าจะจำแนกได้ก็หนึ่ง
ปัญหาก็คือความเครียดจากงาน
ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับว่า
ที่คนบอกว่าตำรวจเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้
แต่ลึกแล้วตำรวจมีความเครียดครับ
โดยเฉพาะตำรวจที่อยู่ฝ่ายสอบสวนสืบสวน
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนี่แหละครับเครียด
แล้วพอไปย้อนหลังไปดู
ตำรวจที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่มาจากตำรวจสืบสวน

งานสืบสวน ทุกวันนี้ล้นมือครับ
โรงพักหนึ่งแทนที่จะมีตำรวจสืบสวน

สมมุติควรจะมีสักหกคนเจ็ดคน
เพื่อให้พอกับปริมาณงาน

พอทำไม่ทันก็เกิดปัญหาเยอะ

ยังเจอเรื่องเส้นสายแทรกแซงถูกกดดันอีก

ฉะนั้นโดยสภาพของงานตำรวจเครียดอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะ ฝ่ายสืบสวนสอบสวนฝ่ายสอบสวนอย่างที่ว่านี่แหละ

อันที่สอง เครียดจากผู้บังคับบัญชา
ระบบตำรวจเราไปใช้ระบบเดียวกับทหาร เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
เวลาเกิดความเครียดเกิดขึ้น เครียดจากนายส่วนหนึ่ง
วิธีการปกครองของตำรวจใกล้เคียงกับทหารครับ
คือ ผู้บังคับบัญชา ค่อนข้างดุ สั่งการดุ
การที่จะพูดคุยกันเหมือนองค์กรอื่นเหมือนค่าราชการอื่น
ระหว่างเจ้านายกับผู้บังคับบัญชานั้นไม่เหมือนกัน
ตำรวจเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาจะไปคุยกับผู้บังคับบัญชา
จะไปบอกให้ฟังปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ค่อยกล้าหรอกครับ
ผู้บังคับบัญชาก็ถือว่าตำรวจลูกผู้ชาย
ฉะนั้นไม่ค่อยพูดดีกับลูกน้องหรอกครับ
เป็นระบบสั่งการ
เป็นระบบสั่งการ ฉะนั้นเจอนายดุดุ
ตำรวจเครียดครับเครียดเพราะนายเนี่ยเยอะ
ผมเคยคุยกับตำรวจตอนที่ไปบรรยายไปอบรมอย่างที่ว่า
เขาก็มา มาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเจอนายที่ เป็นนายคนนายใจดีหน่อย
เข้าใจหน่อยปัญหาไม่ค่อยมี
แต่ถ้าเจอนายมาสดุมาสเข้ม

ฉะนั้นปัญหาที่เกิดจากนายเนี่ย
ผมคิดว่าผู้บังคับบัญชาก็ควรจะดูด้วย

คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีเหตุมีผล

เครียดเกิดจากการไม่ได้อยู่กับครอบครัว
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มานานแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจต้องอยู่ห่างครอบครัว
เพราะต้องย้ายไปตามที่นายเห็นเหมาะสม
เหนือไปอยู่ใต้ใต้ไปอยู่เหนือ
ตะวันออกไปอยู่ตะวันตกตะวันตกไปอยู่ตะวันออก

เพราะว่าระบบของเราเนี่ย
ไม่เปิดโอกาสเหมือนในหลายประเทศ
ประเทศเนี่ยตำรวจประจำอยู่จังหวัดไหน
เขาก็เติบโตอยู่ในจังหวัดนั้น
แต่ว่าเมื่อโตสุดแล้ว

ตำรวจต้องไปอยู่ไกลบ้าน
ไม่นับถึงที่จะไปเรียนในร้อยตำรวจ

กองบัญชาการตำรวจแต่ละภาคเนี่ย
เขาจะมีโรงเรียนพลตำรวจอยู่
เวลาเปิดรับสมมุติว่าภาคสองอยู่ที่ชนบุรี
โรงเรียนตำรวจ ชนบุรี ของภาคสองเปิดรับสมัคร

จากอีสานก็มาสมัครได้
ที่กองบัญชาการภาคสามภาคสี่ขอนแก่น

ทั่วทุกภาคก็มาสมัครได้

จึงบรรจุกระจัดกระจายกันไปหมด
ไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง

เขาจะย้ายกันในกองบัญชาการภาค
ผู้บัญชาการจะเป็นคนรับผิดชอบ
เอาละในกองบัญชาการภาคมีหกเจ็ดจังหวัด
ย้ายยังไงก็ยังพอที่จะ
อยู่ในบริเวณจังหวัดที่ไม่ไกลกันมากนัก

โดยเฉพาะคำสั่งคอสชเนี่ย

มีสิทธิ์เด็ดขาดในการโยกย้ายแต่งตั้ง
คือไม่พูดง่ายว่าไม่ต้องฟัง
ไม่ต้องฟังโพยฟังโผล่มาจากกองบัญชาการภาคแล้ว
ก็เลยทำให้ตำรวจต้องย้ายไปอยู่ถิ่นไกล
เหนือไปใต้ใต้ไปเหนือเหนือไปอีสานอีสานมาอยู่ภาคตะวันออก
อย่างที่ว่านี่แหละเยอะแยะไปหมด
แล้วตำรวจเหล่านี้เวลาเขาไปอยู่ไกลอย่างนั้น

เพราะว่าหนึ่งไปอยู่ไม่นาน
ภรรยา ทำงาน อยู่ใน มีหลักมีทำงานอยู่ในแหล่งบ้านเกิด

ลูกก็เรียนหนังสืออยู่ในจังหวัดบ้านเกิด

คนเมื่อไปอยู่คนเดียวเนี่ย
เวลามีความเครียดเกิดขึ้นมีความกลุ้มใจเกิดขึ้น
ไม่เหมือนกับอยู่กับครอบครัวครับ
อยู่กับครอบครัวอย่างน้อยก็ได้ปรึกษาหารือกัน
อย่างน้อยได้เห็นลูกหน้าลูกหน้าเมีย
ความคิดที่จะคิดสั้นก็มีน้อยลง

โอกาสที่จะทำอะไรหุนหันพลันแล่น
ความเหงาความซึมเศร้าความวาเวไม่มีเพื่อนคู่คิด
ตำรวจตัดสินใจผิดเยอะ

ตำรวจที่ฆ่าตัวตายก็เป็นตำรวจลักษณะนี้แหละ
คืออยู่คนเดียว
ลูกเมียกันอยู่กันคนละทิศคนละทาง

ด้วยเหตุผลอย่างที่ว่า
ฉะนั้นในการปฏิรูปคราวนี้
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจต้องคิดด้วยครับ
ว่าทำยังไงที่จะให้ตำรวจได้อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด
ก็คือว่าเขาอยู่จังหวัดไหนก็ควรจะเริ่มบรรจุในจังหวัดนั้น
แล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมาจากนายสิบจะเป็นจ่าเป็นนายร้อย เป็นนายพัน

หรืออยู่ในพื้นที่จังหวัดหาตำแหน่งลงไม่ได้จริง

เขายังได้ไปมาหาสู่หาครอบครัวเขาได้
อย่างน้อยอาทิตย์ละหนสองหนก็ยังดีกว่า
ยังดีกว่าไปอยู่ข้ามภาคย้ายข้ามภาคย้ำไปไกล

ใต้ไปภาคตะวันออกภาคตะวันออกไปอีสาน
อย่างนี้มีปัญหาแน่นอน
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมการตำรวจจะต้องคิดว่า
เราจะวางระบบยังไงไม่ให้เป็นอยู่อย่างที่ผ่านมา

เราก็จะเจอปัญหาแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น
ประการสำคัญหนึ่งก็คือว่า
ตำรวจฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่าอาชีพอื่น

ถ้าไม่มีปืนเนี่ยกินยา
มีคนมาช่วยทันเอาไปล้างท้อง

ผูกคอตายบางทีมีคนมาเห็นช่วยทันรอด

แต่ตำรวจมีปืนครับ
คนมีปืนอยู่กับตัวอยู่คนเดียวเครียด
มีปัญหาวาเวซึมเศร้านอนไม่หลับ
ก็คิดได้ว่าโป้งเดียวจอดดีกว่า
แก้ปัญหาโดยกระสุนนัดเดียวดีกว่า

ทำให้ตำรวจต้องฆ่าตัวตายกันมาก
แล้วเราก็เสียดายนะครับบุคลากรตำรวจ
ลายที่ฆ่าตัวตายเมื่อวานศืน
ล่าสุดก็เขียนจดหมายว่า
ขออโหสิกรรมเพราะเกิดความซึมเศร้า
ไปคุยกับหมอหมอก็บอกว่า
ตำรวจมีน้อยครับที่เวลาซึมเศร้าแล้ว
ไม่อยากไปพบจิตแพทย์

เดี๋ยวจะมีประวัติว่าตัวเองมีปัญหา
เรื่องจิตแพทย์เรื่องโน้นเรื่องนี้
แล้วเวลาเขาจะเอาไปโยกย้ายแต่งตั้ง
เวลาไปเทียบเคียงกับคนอื่นเขา
เดี๋ยวจะกลายว่านี่เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่ง
เพราะว่ามีปัญหาเพราะว่าไปหาจิตแพทย์
อันนี้สังคมไทยเข้าใจผิดกันหมด
ในต่างประเทศเนี่ยคนเวลาเขาเครียดมาก
ทำงานอยู่ดีเครียดตอนบ่าย
เขาแวบไปสักชั่วโมงนึงไปพบจิตแพทย์
ไปคุยกับจิตแพทย์ได้รับคำแนะนำ
เขาก็กลับมาทำงานปกติ

เป็นเรื่องปกติที่จะไปพบจิตแพทย์

ใครเดินเข้าเดินออกไปพบจิตแพทย์
คนก็คิดว่าไอ้นี่ถ้าจะบ้า
เพราะว่าไปหาหมอจิตแพทย์

เอาล่ะวันนี้ก็สรุปว่า
ดีที่สุดก็คือทำยังไง
คนเป็นตำรวจเริ่มสมัครที่ไหน
อยู่ที่นั่นอยู่กับบ้าน
เจริญเติบโตก้าวหน้าไปในหน้าที่
ก็อยู่ในจังหวัดอยู่กับบ้าน

และก็จะมีผลงานออกมาให้ประชาชนด้วยครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ออนไลน์เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
ตัดเพาะผ่านเฟซบุ๊คบ้างผ่านอะไรต่ออะไรบ้าง

ย้ายไปอยู่ที่ที่ดูแล้วมันดูแล้วมันดูไม่มีเหตุผล

ปัญหาสังคมตามมานะก็คือว่าไปมีผู้หญิง
แล้วพอมีผู้หญิงไปมีกิ๊กไปมีผู้หญิง

เป็นปัญหาครอบครัวทะเลาะกับเมีย
ทะเลาะกับเมียก็มีปัญหาไปถึงลูกเยอะนะครับ
ก็ตำนานสาวเครือฟ้าเนี่ยยังมีอยู่

ที่ก็ต้องเอาเข้าในวาระเรื่องการปฏิรูปด้วยหรือเปล่า